มีน้ำป่าทะลักเข้าท่วมหลายอำเภอนะคะ
หลายพื้นที่ในอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี

คือมีอุโมงเชื่อมพื้นที่ป่า
ถูกน้ำท่วมแล้วก็มีคนถูกน้ำพัด
ศูนย์หายไปสามรายด้วยนะคะ

น้ำระดับ เอวของคนเดินนะครับตอนนั้น รถยนต์ติดข้างในครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ที่น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีปักธงชัย
บริเวณอุโมงเชื่อมผืนป่าเขาใหญ่ทับลานนะคะ
อยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
น้ำป่าเนี่ยค่ะมาเร็วมาแรงแล้วก็เพิ่มระดับเรื่อย
บางจุดเนี่ยน้ำท่วมสูงเมตรครึ่งเลยนะคะคือรถผ่านเข้าออกอุโมงไม่ได้เลย
กู้ภัยสัจจะพุทธธรรมกบินบุรีกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานก็ไปช่วยเหลือ
เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีรถสามคันนะคะคุณผู้ชม
ติดอยู่ในอุโมงแล้วน้ำท่วมอุโมงอย่างที่เห็น

เหมือนหนังระทึกขวัญเลย ใช่โอ้โหสุดท้ายยังโชคดีนะคะ
ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ต้องมีการปิดการจราจรนะคะ

น้ำป่าท่วมอุโมงเชื่อมผืนป่าเขาใหญ่ทับลานระดับน้ำเนี่ยลึกประมาณเมตรครึ่ง
ระยะทางเจ็ดร้อยเมตรรถติดอยู่ข้างในสามคันนี่ค่ะ น้ำป่าทะลักมาจากคลองลำพระยาธานเข้าท่วมอุโมงค์แล้วมวลน้ำก้อนนี้นะคะคุณผู้ชมทะลักเข้าท่วมโรงแรมด้วย
หน้าแอดทัพลานนี่คือภาพมุมสูงระดับน้ำเนี่ยท่วมเป็นบริเวณกว้างเลยนะคะ
ลานจอดรถเนี่ยรถได้รับความเสียหายหลายสิบคัน
แต่นักท่องเที่ยวเขาออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
นักท่องเที่ยวอยู่กันเป็นร้อยคนนะคะ
เป็นกลุ่มของสโมสรโรตารีที่ไปท่องเที่ยวกัน
รถเนี่ยหกสิบกว่าคันคุณผู้ชมที่ถูกน้ำท่วมนะ
นักท่องเที่ยวกำลังนอนพักกันอยู่เลยน้ำมาค่ะ
ก็รีบหนีออกมาจากโรงแรม
นักท่องเที่ยวรายหนึ่งเล่าให้ฟังว่านอนพักอยู่ดี

ก็รีบวิ่งออกมาตกใจมากคือน้ำมาเร็วมาแรงมากนะคะ
เขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่มีใครแจ้งล่วงหน้า
เนี่ยค่ะรถก็เสียหายไปหลายสิบคันเลย
ซึ่งมวลน้ำป่าก้อนนี้ขยายวงกว้างไปท่วมบ้านเรือนประชาชน
อีกสี่หมู่บ้านในตำบลบุพรามอำเภอนาดีนะคะ
ถนนถนนนี่ก็คือไม่ต้องคำนึงเลยค่ะ
ใช้ไม่ได้แน่นอนน้ำท่วมมิดหมดเลย
กู้ภัยก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือประชาชน

จากหมู่บ้านมาอยู่ในที่ปลอดภัยตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นมีผู้สูญหายจากเหตุน้ำป่าครั้งนี้สามราย
เป็นสามีภรรยาค่ะผู้ชายอายุหกสิบปีกับผู้หญิงอายุห้าสิบปี
ส่วนอีกคนนึงคือนายนพดลสำรานผลวัยสามสิบเจ็ดปี
เจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงกบินบุรีนะคะ
คือนายนพดลไปกับกู้ภัยอีกสองคนใช้เรือสกูเตอร์เข้าไปในอุโมง
จะไปปิดระบบไฟฟ้าแต่จังหวะเข้าไปน้ำป่ามันพัดสกูตเตอร์จนเรือล่ม
ล่มเนี่ยกู้ภัยสองคนปลอดภัยดีแต่นายนพดลตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหายไปไหนเลยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาผู้สูญหายทั้งสามรายอยู่
จริงสถานการณ์น้ำป่าเนี่ยมันเริ่มลดระดับลงบ้างแล้วนะคะ
โดยเฉพาะที่บริเวณอุโมงแต่ว่าถึงจะลดระดับแล้วเนี่ย
เมตรครึ่งลงมาก็ยังเหลือหกสิบเซนติเมตรก็คือเกินครึ่งเมตรอยู่อะค่ะ
ว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำเนี่ยอีกไม่นานก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้วนะคะ
เมื่อสักครู่ได้รับแจ้งมาจากสพวังน้ำเขียวนครราชศรีมาด้วย
นี่ค่ะช่วงเย็นที่ผ่านมาน้ำลดแล้วนะคะ
อุโมงถนนสามศูนย์สี่เขตสพวังขอนแดงรถผ่านได้ตามปกติแล้ว
แต่ก็เอาจริงค่ะก็ไม่กล้าประมาทเหมือนกันนะ
เพราะเวลาน้ำป่ามาทีเนี่ยมันเร็วจริงมันตั้งตัวไม่ทัน